พาดผ่านทางตอนกลางของประเทศค่ะจากการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่าภาคเหนือ
แล้วก็ภาคอีสานนะคะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นค่ะคุณผู้ชม
ร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศาค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองตกกระจายนะคะ
ร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ พื้นที่ริมเขาเนี่ยต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันนะคะคุณผู้ชม
ฝนเน้นตกในช่วงเย็นถึงค่ำคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ขณะที่ภาคใต้มีฝนฟ้าขนองเยอะทั้งสองฝั่งร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
ต้องระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ
ตกหนักบางแห่งอุณหภูมิไม่ร้อนมากนะคะ
ใคร work from home อุณหภูมิเรียกได้ว่าอุณหภูมิสบายๆค่ะคุณผู้ชม
ในขณะที่ประเทศไทยของเราเนี่ยฝนตกชุก
แต่ว่าที่แคนาดาและสหรัฐอเมริกาต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนครั้งใหญ่ค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่นะคะต้องเร่งอพยพประชาชนนะคะไปอยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทค่ะ
ขณะที่ประชาชนบางส่วนได้แห่ไปห้างสรรพสินค้า
นี่เลยค่ะซื้อเครื่องปรับอากาศนะคะไปซื้อแอร์ติดที่บ้าน
แคนาดาเนี่ยอุณหภูมิพุ่งสูง สี่สิบเก้า องศานะคะ ในขณะที่สหรัฐ
อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบหก องศาร้อนมากเลยทีเดียวค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ